ดูที่เรื่องของทหารตำรวจเขาส่วนที่กำลังกันบุกไปกวาดล้าง
ร้านขายเซ็กทอยแล้วก็ยาบำรุงทางเพศ
ก็เตือนไปแล้วสองครั้งแต่ว่ายังคงขายอยู่เนี่ยฮะ
ย่านนั้นต้องบอกว่ารู้กันอะเนาะมันเกลื่อนถนนริมถนนนะคะตั้งโจ่งครึ่มเลย นะฮะ
คือเขามีการประชุมกันมาก่อนเตรียมตั้งแต่ช่วงเย็น
ระหว่างที่ทหารจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
หรือว่ากอรมนแล้วก็ตำรวจโรงพักลุมพินีเจ้าของท้องที่
แล้วก็วางแผนเสร็จปุ๊บลงพื้นที่ไปเลยสักสามทุ่ม
ประชุมช่วงเย็นสามทุ่มลงพื้นที่ในสุขุมวิทย์สามทับหนึ่งเขต

นี่ฮะไปพบริมถนนเนี่ยสิบร้านค้าสิบแผงเนี่ย
ขายอุปกรณ์เซ็กทอยหมดเลยครับ
หลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดแล้วก็มียาปลุกเซ็กต่างนานา
ที่ใช้เสริมสมรรถภาพทางเพศก็สามารถจับกลุ่มได้
เจ้าของแผงสี่คนอีกหกแผง
ตอนทหารไปจับกลุ่มเนี่ยไม่มีใครยอมว่าเป็นเจ้าของ
หนีหายไปเลยส่วนของกลางรวมกว่าหมื่นชิ้นมูลค่ากว่าสองล้านบาท
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหามีไว้ซึ่งสิ่งลามกอนาจารย์
มียาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่ออย กำหนดเอาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ด้านทางด้านของพันเอกวิโรธหนองบัวล่างเป็นรองหัวหน้ากลุ่มงานรักษาความปลอดภัย
กอรมนบอกว่างานหลักของกอรมนเนี่ยยังคงต้องดูความมั่นคงในประเทศ
แต่ก็เป็นนโยบายของพอทบนะฮะในการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ
แล้วก็ทหารเคยลงพื้นที่ไปเตือนแล้วสองครั้งว่าอย่าขายนะผิดกฎหมายตั้งแต่ปลายปี
แต่ว่าพอมาก็ยังคงวางขายแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ก็เลยเข้าไปจับกลุ่มเพราะว่าขายแบบนี้เนี่ยมันทำลายชื่อเสียงของประเทศไทย
แล้วยาบางอย่างกินแล้วมันอันตราย
คือไม่อยากให้ต่างชาติเขาไปพูดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมากรุงเทพเนี่ยคุณไปเนี่ยซอยสามเนี่ยมีขายเซ็กทอยเกลือนเลย
กรุงเทพเมืองไทยของเรามันเป็นสิ่งที่แบบมีแต่สิ่งของลามกแบบนี้
ก็เลยกวาดล้างกันไปนะฮะก็จับกลุ่มไปได้นะครับ